โรงพยาบาลที่ลำปางเพราะอะไรรู้ไหม
มีคนท้องเสียมากันแบบเป็นร้อยอะ
กว่าคนถามว่าอุ้ยตั้งสองร้อยกว่าคนนี่ไปทำอะไรมา
เขาบอกว่าไปร่วมงานศพแล้วก็กินข้าวหมูแดง
ใช่ค่ะแล้วก็มีอาการใช่

ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลร่องเคาะที่วังเหนือของลำปาง
เนี่ยนะคะสองร้อยห้าสิบเอ็ดคนถูกหามส่งโรงพยาบาลวังเหนือ

จนต้องกระจายไปยังโรงพยาบาลอื่นใกล้เคียงนะคะ
ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้ว่าเมื่อวานอะ
ชาวบ้านที่วังเหนือแล้วก็ที่ต่างจังหวัดมาร่วมงาน
เป็นงานศพของผู้สูงอายุอายุร้อยกว่าปีในหมู่บ้านป่าคา
แล้วคนเลยมาร่วมงานเยอะไงเป็นผู้เท่าผู้แก่ของชุมชน

เจ้าภาพเนี่ยเขาก็ทำข้าวกล่องเป็นข้าวหมูแดงแล้วก็มีไอศครีมมาเลี้ยงมื้อเที่ยง
พอกินไปได้สักพักนึงแขกก็โอ้โหท้องเสียค่ะ
ทีนี้ก็ต้องทยอยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
กี่โมงอะครับ สิบเอ็ดโมง แล้วก็เริ่มแสดงอาการกี่โมง สิบเอ็ดโมงค่ะ จ้ะ น่าจะประมาณบ่ายโมงไปน้อยๆจ้ะ บ่ายโมงป่ายน้อยๆก็เริ่มทยอยกันมาแล้วครับแหละ อ๋อแล้วส่วนของของของหน้านี่คือแม่หรือเปล่า เริ่มทยอยกันมา กลับไปเสียบ้านแล้วไปกินบ้านเอาไปตัว เอาไปตัวบ้านเอาไปกินที่บ้านเลยออกอาการจ้าน้อยจ้ะ อ๋อแต่คนมา
หลายร้อยคนเหมือนกับวันนี้ที่มา ก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยเหมือนกันนะคะ โอ้โหสองร้อยกว่าคนนะมากันเยอะนะคะ แล้วเราก็สอบถามไปไงคือพอหลังจากที่มารักษาตัวแล้ว
หมอก็ให้กลับบ้านได้ประมาณสองร้อยกว่าคนยังเหลืออยู่ประมาณสามสิบหกคนนะคะ
แล้วหนึ่งคนมีอาการช็อกด้วยก็ต้องส่งต่อไปที่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง
แต่ว่าตอนนี้อาการคนที่ช็อกก็ดีขึ้นแล้วนะคะ
แล้วอาการที่มีอาหารเป็นพิษหมู่เนี่ยน่าจะมาจากข้าวกล่องนี่แหละ
แล้วทางสาธารณสุขอำเภอรวมถึงปลัดอำเภอวังเหนือเนี่ย
ก็มาตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วด้วยนะคะ
ดูข้อมูลเบื้องต้นแล้วนะครับน่าจะเกิดจากอาหารที่รับประทานเข้าไป
ตอนร่วมพิธีงานศพของในหมู่บ้านนะครับ
ซึ่งคนทำอาหารเนี่ยทำอาหารมาเจ็ดร้อยกล่องนะครับ
แล้วก็ทำทำเองทั้งเจ็ดร้อยกล่องเลยนะครับ
ทำให้สันนิษฐานได้ว่า สาเหตุที่ทำให้เกิดอาหารเป็นพิษเนี่ย
มาจากข้าวกล่องที่เรา ที่เจ้าภาพนะครับ
นำมาแจกแขกในงานนะครับ เนี่ยค่ะแล้วก็เมื่อเช้ามีรายงานเพิ่มเติมด้วยนะ
คุณผู้ชมว่ามีคนมีอาการท้องเสียอ่อนเพลียอาเจียนเนี่ย
เพิ่มอีกประมาณยี่สิบกว่าคนงั้นแปลว่ารวมรวมยอดรวมตอนนี้
อยู่ที่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกว่าคนแล้วนะคะแล้วทางด้านนายแพทย์สาธารณสุข
จังหวัดลำปางเนี่ยบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นน้ำหนัก
ยังอยู่ที่สาเหตุของเรื่องข้าวกล่องที่เอามาจัดเลี้ยงนะข้าวหมูแดงนี้
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ค่ะจะจัดทีมสอบสวนโรคต้องไปดูสองจุดเลย
จุดแรกเนี่ยคือบ้านของคนที่รับจ้างทำข้าวกล่องเจ็ดร้อยกว่ากล่อง
ส่วนอีกจุดหนึ่งคือสถานที่จัดงานศพของผู้เท่าผู้แก่ก็คือที่หมู่บ้านป่าคานั่นเองนะคะ
แล้วหลังจากที่มีการหามตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาต้องตรวจหมดเลยนะ
คือรักษาเรื่องท้องเสียแล้วใช่ไหมต้องตรวจเรื่องโควิดด้วย
ปรากฏว่าก็มีคนตรวจ เอ ที เค แล้วก็ผลเป็นบวกอีก สามถึงสี่ ราย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องแยกตัวตรวจรักษาต่อไปด้วย
เดี๋ยวรอผลการตรวจสอบเรื่องนี้เพิ่มเติมด้วยนะคะ
โอ้โหท้องเสียหมู่นะ คุณผู้ชมฮะ ใช่ค่ะ